มีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นค่ะ

ก่อนที่จะอ่านข่าวเห็นภาพแผลแล้วโอ้โห

เกิดขึ้นยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ภายในหอพักแห่งหนึ่งแถวบางเขน
เรื่องนี้มีบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ย
หลายคนหลายชื่อไล่เรียงแบบนี้ดีกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นในคอนโดมิเนียมแถวบางเขนนะคะ

เป๋าหรือนายวุฒิชัยเขาบอกว่า
วันนั้นเนี่ยเขากับเพื่อนไปเที่ยวสถานบันเทิงแถวรามอินทรา
แล้วก็มาเจอกับกลุ่มของเนย
หรือนางสาวสายทานยิ้มอำภัย
เนยคนนี้เป็นอดีตภรรยาของเก่งลายพรางนะคะ
เดี๋ยวเล่าถึงเก่งลายพรางอีกทีนึงนะลำดับเหตุการณ์นี้ก่อน
ไปเจอกับกลุ่มของเนยเนี่ยค่ะเขาไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนเหมือนกัน
ก่อนกลับเนยไปชวนในเป๋าเนี่ย
ไปดื่มกันต่อไหมที่คอนโดมิเนียม
เป๋าบอกว่าตอนแรกปฏิเสธแต่น้องเนยก็ขยันขยอ
ให้ไปดื่มต่อด้วยกันให้ไปดื่มต่อด้วยกัน
เป๋าก็เลยอะไปก็ไปตอบตกลงไปแต่ขอพาเพื่อนไปด้วย
พอไปถึงคอนโดมิเนียมก็นั่งเล่นกันอยู่ที่ห้องเกิดเหตุนะคะ

จากนั้นค่ะอยู่ดีก็มีผู้ชาย
คนคาดว่าเป็นเพื่อนชายของน้องเนยนี่แหละ
เข้ามาที่ห้องเรียกเนยไปนั่งคุยสักประมาณสิบนาที
กลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้ก็เดินกลับออกไป
จากนั้นค่ะเนยก็เดินกลับมาบอกเป๋าว่า
ขอตัวไปนอนก่อนนะพรุ่งนี้มีงาน
แล้วก็รีบเดินออกจากห้องไปเลยไปกับเพื่อนอีกคนนึง
หลังจากนั้นมีกลุ่มผู้ชายวัยรุ่น แปดถึงสิบ คนคุณผู้ชม

เป๋าบอกว่าจำชื่อได้สี่คน
ในฟาในปาดในนกในแบงค์
แล้วก็จำได้ว่าในแบงค์คือ
คนที่เคยมีเรื่องทะเลาะกับเขาทางเฟซบุ๊กมาก่อน

เพราะในแบงค์เข้าใจผิดว่าตัวในเป๋าเนี่ยไปจีบแฟนของในแบงค์
จากนั้นค่ะในฟาเดินเข้ามาหากลุ่มของในเป๋า
แล้วก็ตะโกนถามเลยว่าไหนคนไหนชื่อเป๋า

กลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลง
พอเป๋าหันไปมองหน้าปุ๊บเตะเข้าที่หน้าเลย
หลังจากนั้นก็ถูกทำร้ายค่ะทั้งเตะทั้งต่อย
ใช้มีดฟันที่หัวใช้มีดฟันที่ตัวหลายครั้ง
เป๋าบอกว่าต้องแกล้งตายอะค่ะ

กลุ่มคนร้ายที่เป็นกลุ่มผู้ชายวัยรุ่นแปดถึงสิบคนเนี่ยนะ

หลังเกิดเหตุเพื่อนของเป๋าก็รีบพาเป๋าออกจากห้องไปขึ้นลิฟต์
แต่โชคร้ายซ้ำอีกคุณผู้ชม
เพราะไปเจอกลุ่มคนร้ายกำลังคุยกันอยู่หน้าลิฟท์ชั้นเก้าอีกรอบนึง
กลุ่มคนร้ายเห็นว่าอ้าวเป๋ายังไม่ตายนี่

เป๋าหมดสติอะค่ะคุณผู้ชม
เพื่อนของเป๋าเนี่ยต้องยกมือไหว้ร้องขอชีวิตนะ
แล้วก็ช่วยกันดันกลุ่มคนร้ายออกไปจากลิฟต์
ก็เลยพาเป๋าลงจากลิฟต์ไปส่งโรงพยาบาล
อาการสาหัสอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเรื่อย

กระโหลกร้าวอะคุณภาคภูมิ อืม
ข้อนิ้วขาดแผลนี่เต็มตัว
ต้องนอนพักที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาตัว
วันเป็นอย่างน้อยนะห้าวันขั้นต่ำ
หมอก็ถึงจะอนุญาตให้กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านได้
หลังเกิดเหตุก็เลยถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ที่เป็นอดีตภรรยาของเก่งลายพรางเนี่ยนะคะ
แต่เนยปฏิเสธบอกว่าไม่รู้จักกับกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้

ถ้ามีใครมาถามนะถ้ามีตำรวจมาถามนะ

เป๋าบอกแบบนี้เป๋าเขาเลยไม่ได้แล้วแบบนี้
เป๋าหรือนายวุฒิชัยอายุยี่สิบห้าปีคนนี้

กับพันธุ์ตำรวจโทสารวุฒิบุตรดี
หัวหน้าพนักงานสอบสวนสนบางเขน

หัวหน้าพนักงานสอบสวนสนบางเขนบอกว่า

เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับ
คนร้ายที่ร่วมกันก่อเหตุทุกคน
มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้

ไปดื่มกันต่อที่ห้องของเนยใช่ไหม
เนยเป็นอดีตภรรยาของเก่งลายพราง
เก่งลายพรางเนี่ยเขาถูกสารตัดสินจำคุกนะคะ

เขามีหลายคดีมีคดียาเสพติด

ผู้หญิงที่ท่านเห็นในคลิปภาพเนี่ยนะ
คือเก่งลายพรางเนี่ยเป็นแก๊งค้ายาเสพติด

สรุปแล้วตอนนี้อยู่ในคุก

แล้วก็ค้ายาเสพติดรวมแล้วสิบแปดปี
ใช่ค่ะแล้วเนยก็เคยโพสต์ข้อความว่า

แล้วก็ประกาศขายเรือนหอเลยเนี่ย

แต่ตอนหลังเนี่ยรู้สึกว่าเนยจะบอกว่า

ค่ะอ๋อแต่ก่อนหน้านี้เคยโพสต์ว่าจะรอนะ
พี่ออกมาหนูอายุสี่สิบห้าสิบหนูก็จะรอพี่

อยู่ดีก็มีเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นมา

แต่ในเป๋าเขาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือเป็นเพื่อนผู้ชายคนสนิท
คนใหม่ของเนยเขาอะไรแบบนี้

แต่เนยปฏิเสธไปแล้วไงบอกไม่รู้เรื่องไม่รู้จักเลย

นำมาสู่จะนี่กะเอากันตายเลยเนี่ยนะ